คนปีใหม่ปีนี้เดินทางไปที่จังหวัดนครราชศรีมา
เป็นภาพบรรยากาศของประชาชนจำนวนมากครับ
นำดอกไม้ทูบเทียนพร้อมกับแผ่นทองคำเปลว
ปิดรูปหล่อหลวงพ่อคูณ
ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่บริเวณหน้าทางเข้าพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
วัดบ้านไร่อำเภอด่านคุณทศจังหวัดนครราชศรีมา

ก็มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศคนในพื้นที่คนต่างจังหวัดเองคนกรุงเทพเอง
ก็เดินทางเข้าไปกราบไหว้อย่างไม่ขาดสายด้วยความศรัทธาเป็นอย่างมากครับ
อย่างเช่นครอบครัวของนายผสมบาทโพเป็นชาวบ้านตำบลท่าซ้ายอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ก็พาครอบครัวไปกราบไหว้องค์หลวงพระคูณนะครับบอกว่า
นับถือท่านเป็นอย่างมากอย่างน้อยเนี่ยก็ให้ได้มากราบท่าน
ถือว่าเป็นความมงคลกับชีวิตของตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ
ก็นับถือท่านศรัทธาท่านนะครับที่ท่าน มี ลูกศิษย์ลูกหามากมายครับ
ก็บางครั้งก็มาปีละครั้ง
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บให้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองครับ
เช่นเดียวกันกับครอบครัวทองอยู่ครับ
พาสมาชิกคนในครอบครัวเดินทางมาจากจังหวัดลบบุรี
โอ้โหขับฟารถติดกันมันหนักมากเข้าไปที่วัด
พาทุกคนไปกราบองค์หลวงพ่อคูณ

แต่ว่าความศรัทธาเนี่ยยังคงอยู่แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปครับ
นับถือหลวงพ่อคูณมานานแล้ว

แบบมันอยู่ในใจแล้วก็บอกว่านับถือก็คือนับถือไง
จนเขามาเสียก็ก็คิดถึงอยู่ก็มาทุกปีนะ
ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอะไรที่ไม่ดี

ปีใหม่ก็ขอให้มีแต่ความรุ่งเรืองเจริญ อะไรต่ออะไรก็ขอไปเรื่อยๆ

ก็ทำนองเดียวกับแม่นี่มาขอพรก็ทำนองขอกลับไปก็ให้ทำงานการงานกิจการราบรื่น
จะได้ไม่ติดไม่ขัดอะไรอย่างนี้ครับ

ขอให้การงานการค้าที่ทำอยู่นั้นเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น
ครัวที่พาไปทำกิจกรรมร่วมกันในวันหยุดด้วยนะครับขณะที่ประชาชนหลายคนต่างให้ความเห็นตรงกันบอกว่า
ถึงแม้หลวงพ่อคูณท่านจะละสังขารไปแล้วกว่าสามปี
แต่ไม่ทำให้ความศรัทธาความเลื่อมใสของประชาชนเนี่ยลดน้อยไปเลยนะครับ
ซึ่งทุกปีก็ถ้าเกิดมีโอกาสว่างอย่างเช่นปีใหม่ก็จะมีโอกาสพาครอบครัวไปกราบไหว้ท่านแบบนี้นะครับ